ทำไมถึงต้องปฏิวัติ มันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้าสถานการณ์ตอนนั้น
ทั้งๆที่คนไทยเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการเมืองเป็นอย่างดี
คนไทยโดยส่วนใหญ่นั้นเนี่ย ไม่ได้เพิกเฉยกับอำนาจนะคะที่เข้ามาผูกขาด
หรือใช้อำนาจในทางมิชอบแต่อย่างใด
คนไทยต่อสู้กับพระเด็จการมาตลอดอย่างเช่นปีสามห้าเหตุการณ์พฤษภาธมิน
คนไทยไม่เคยดูดายนะคะกับกับอำนาจประเด็จการนะคะ
แต่ทำไมปีห้าเจ็ดเนี่ย พลเอกประยุทธ์เนี่ยออกมาปฏิวัติแล้วทำไมคนไทยถึงยอมรับได้
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยบ้านเมืองเนี่ยมันแตกแยก
คนเนี่ยมันไม่ได้รับความความสุขนะความสงบแผ่นดินมันลุกเป็นไฟ
มันเกิดมีการเผาบ้านเผาเมืองเผาบ้านเผาเมืองเพราะอะไร
เพราะว่าคนกลุ่มหนึ่งเขาออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยถูกต้องไหมคะ
แล้วก็มีความขัดแย้งกันบนท้องถนนเขาออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยเพราะว่าอะไร
เพราะว่านักการเมืองเนี่ยได้ขนคนเนี่ยเอาออกมาเพราะว่านักการเมืองนั้นเนี่ยไม่ต้องการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แล้วทำไมนักการเมืองถึงไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมเพราะว่านักการเมืองนั้นทุจริต
การเมืองนั้นทุจริตเพราะว่านักการเมืองอ้างว่ามาจากประชาธิปไตย จุดเริ่มต้นของปัญหาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ปี ห้าเจ็ด นะคะน้องไผ่
ก็คือเป็นการทุจริตแบบเชิงนโยบายก็ดีแล้วนำเอาภาษีเนี่ยของคนไทยทั้งชาติเนี่ย
มาสูบกินเลือดกินเนื้อของประเทศซึ่งมันเขาเล็งเห็นแล้วว่าเนี่ยมันอาจจะทำให้สิ้นชาติได้
ห้างสรรพสินค้าถูกเผาวายวอดอันนั้นเป็นปัญหาแล้วก็เลือกตั้ง
เลือกตั้งใหม่แล้วก็กลับเข้ามาสู่วงจรอุบาทอีกวงจรอุบาทนั่นคืออะไร
เกิดเป็นกปปสจำได้ไหมคะบ้านเมืองมันวุ่นวายมันเดินหน้าไปไม่ได้
ทหารเนี่ยเขาก็เลยออกมาปฏิวัติ และคนไทยก็ได้รับความสงบนิ่งนะคะ
รัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ เนี่ยมันถึงต้องออกมาเพราะว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญ
ฉบับปราบโกงนะคะยกตัวอย่างเช่นนักการเมืองที่ทำการทุจริต
แล้วก็โทษของคดีนั้นหนัก อย่างเช่นอ่าการการถูกตัดสิทธิ์อ่า
ทางการเมืองตลอดชีวิตอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ รวมถึงรัฐธรรมนูญที่
เป็นปัญหามากที่บอกว่าสว มาจากการแต่งตั้งตรงนี้ที่รัฐธรรมนูญที่เขาบอกว่า
ไม่มีความชอบธรรมนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะคนไทยเนี่ย
เห็นบริบททางการเมืองเห็นความขัดแย้งกันมาเป็นสิบกว่าปีนะคะ
เขาเล็งเห็นแล้วว่าปัญหาของประเทศชาติมันคือการทุจริตคอร์รัปชัน
มันเป็นการโกงกินนะของนักการเมืองเพราะฉะนั้นเขาถึงต้องรู้แล้วว่า
กระบวนการการตรวจสอบนั้นต้องแข็งแกร่งและในเมื่อสวเนี่ย
ที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะคะหรือเลือกตั้งหรือแต่งตั้งก็ดี
เป็นผู้ที่มีอำนาจในการเลือกคัดสรรองค์กรอิสระ
ผู้ที่จะมาตรวจสอบเอานักการเมืองเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้
สวจึงมีบทบาทเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสวมาจากการเลือกตั้งนะคะ
ถ้าสวนั้นโยงยายเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองที่ทำธุรกิจการเมืองนะคะ
ผูกขาดประเทศ สวที่มาจากการเลือกตั้งเหล่านั้นเท่ากับจะไปคัดสรรองค์กรอิสระที่ตรวจสอบเงินแผ่นดิน
แล้วก็จะทำการทุจริตคอร์รัปชันกันได้อย่างมโหฬารเขาถึงต้องให้เป็นสวที่มาจากการแต่งตั้งตามบทเฉพาะการอยู่ครู่หนึ่ง